ไปคุณผู้ชมไปขอพรกับพระศิวรีปางเทพทันใจ
หนึ่งเดียวในประเทศไทยใครเคยเห็นบ้างอยู่ที่ไหนตามไปเลย
นี่ค่ะมาที่นี่กันก่อนนะคะวัดบ้านกล้วย
หมู่หนึ่งตำบลวังยาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

จ้าชาวบ้านที่นี่จ้าส่วนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มชาติภัณฑ์กะเหลี่ยงแล้วก็มอนนะคะ
ซึ่งเขาจะมีความเชื่อความศรัทธาศาสนาพุทธอยู่แล้วนับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว
รวมถึงประชาชนนักท่องเที่ยวก็จะเดินทางมากราบไหว้ขอพรสักการะบูชา
หลวงพ่อพระศิวลีปางทันใจหนึ่งเดียวในไทยที่นี่ค่ะนี่เห็นไหม
สังเกตปางทันใจคืออะไรนี่จะมีนิ้วชี้ออกไป
อารมณ์เหมือนเทศทันใจ ถูกต้องแล้วนะคะ
ความสูงนะคะอยู่ที่ประมาณสักสองเมตรได้
ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถของวัดนะคะแล้วที่ผ่านมานะ
เขาว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ยได้โชคได้ลาบจากที่นี่ไปบ่อยครั้ง
ก็เลยทำให้บอกกันไปปากต่อปากและมีคนมาขอพรกันไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะนี่ค่ะคุณการเสี่ยงเซียมซี
มีคนมาเขย่าเซียมซีกันเยอะมาก
แต่ละคนก็ได้ติ้วอะไรกันไปที่แตกต่างกันออกไป
แต่ตอนนี้ได้หลายติ้วมันก็จะเวียนหัวสักนิดนึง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

เอามาฟิวชั่นกันป๊าบออกมาเป็น เป็นพระศิวลีปางทันใจ
โอ้โหสุดยอด ที่นี่หนึ่งเดียวในไทยเพราะว่าไม่เหมือนใครมาก่อนเลยนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่ง
ท่านเองก็อยากจะเชิญชวนให้พุทธศาสนิกชนเองเดินทางเข้าวัด
แล้วมันก็จะเหมือนเป็นจุดสำคัญที่ประชาชนได้รู้แล้วอยากจะเดินทางมาที่วัด
มันก็เหมือนเป็นการสอดแทรกธรรมะนะคำสอนแล้วก็ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั่นเอง